แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องของการ
จ่ายค่าแท็กซี่ราคาแพงแบบเมื่อสักครู่

ก็เลยบอกว่าพี่เดี๋ยวขอโอนเงินได้ไหม
เขาบอกว่าไม่ให้โอน

งั้นเดี๋ยวขอแวะกดเงินจ่ายเงินสดให้พี่ก็ได้

มือผู้โดยสาร หนูไม่ได้ไม่มีเงินหนูแค่ไม่มีเงินสดพี่
แล้วหนูก็ถามพี่ว่า ในระหว่างทางอะถ้าเกิดคุณ
บอกผมตั้งแต่แรกผมจะไม่ว่าคุณสักคำเลยนี่คุณมาบอกบนรถ
แล้วหนูกดไม่ได้กดถึงหนึ่งนาทีเลยเมื่อกี้หนูจับเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
มิเตอร์พี่ก็กดหนูไม่ได้ให้พี่ฟรีเลยมิเตอร์พี่ก็จับเวลาถูกไหม เขาไม่มารอกันเหรอ
พี่ช่วงเวลานี้ทำมาหากิน หนูไม่ได้ให้พี่รอนานเลย อุ้ยหนูไม่ได้

เลยพี่จะโมโหหนูอะไรอย่างนั้นน่ะพี่เป็นคน

นะ เออพี่ใช่แล้วพี่ ใช่ก็
จะโมโหผู้โดยสารขนาดนั้นได้ไงพี่ไม่โอเคกับเงินเงินโอน
กฎหมายขนส่งเขาไม่ให้กดเงินโอนเขาไม่ให้

โอนไม่ได้เหรอมันมีกฎตรงไหนอะ
คือไอ้ประเด็นว่าโอนไม่ได้สมมุตินะคุณผู้ชม
แต่คือตรงนั้นจบไป
คือถ้าเขาขอลงไปกดเงินสดให้

ฟลุ๊กถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะเขาเอามาโพสต์ไว้
ก็บอกว่าโอ้โหเจอแท็กซี่แบบนี้
บอกว่าไม่มีเงินสดโดนด่า
บอกว่างั้นเดี๋ยวขอไปกดเงินสดให้พี่

งั้นเดี๋ยวพี่จอดให้หน่อยเดี๋ยวไปกดเงินสดให้
โดนด่าอีกอ่าทีนี้ตัวบอกว่ากดเงินไม่ถึงหนึ่งนาที
พี่เขาเอากฎหมายไหนมาบอกว่าห้ามโอนเงินนะ
ทีมข่าวเลยติดต่อสอบถามไปผู้โพสต์นะคะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ว่าวันเกิดเหตุขึ้นรถจากราชกระบัง
จะกลับบ้านค่าโดยสารได้สักประมาณเจ็ดสิบห้าบาท
ตัวเขาก็ไม่มีเงินสดนะนะก็เลยอยากจะโอนให้
พี่คนขับก็โมโหโวยวายถ้าไม่มีเงินทำไมไม่บอก
ก็จะได้ไม่ต้องรับตามคลิปเลยคุณผู้ชม
ตัวเขาก็เลยอธิบายว่าก็ถ้าไม่ให้โอนเดี๋ยวกดเงินสดให้เลยก็ได้
คนขับแท็กซี่ก็โวยวายอ้างกฎหมายขนส่งมันไม่ให้โอน
เรื่องนี้อยากให้คนขับรู้ว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันผิดนะ
อยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องของบริการอย่าใช้อารมณ์แบบนี้
แล้วพี่คนโพสต์เนี่ยเขาก็ยังบอกนะผู้โดยสารอะ
เขาบอกว่าเนี่ยไม่รู้จริงนะสงสัย
พี่เขาจะโมโหอะไรขนาดนั้นนะเล่นใหญ่แล้วข่มขู่เขาด้วย
เขาเจอแบบนี้กลัวแหละค่ะ
คือไม่ต้องใช้เงินสดมันจะได้ไม่ต้องมีเชื้อโรคติดต่อกันด้วยนะคะ